นี่คนมีลูกอ่อนลูกน้อยรีบกิน

ทุกอย่างต้องแช่ให้ลูก แป๊บเดียวได้เลย
ดีแล้วครับก็พี่รักลูกพี่
โอ้โหแต่พี่รู้ไหมว่าโต๊ะพี่เนี่ยทัวร์มาลงเพียบเลย

คลิปนี้เพจพวกเราคือผู้บริโภค
นำมาแชร์พร้อมกับระบุข้อความสั้นมากบอก

พี่เบิร์ตมุมกล้องเนี่ยเหมือนกับว่าเจ้าตัวเขาถ่ายเองใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้น ใช่ ถ่ายเองแล้วโพสต์เอง แต่คงไม่คิดว่าทัวร์จะมาลงแบบนี้
ทำคำแนะนำไงเมื่อกี้ไม่ได้ยินอะที่เขาบอกว่านี่ไงมีลูกเล็กต้องทำแบบนี้ ครับผม ลูกอ่อนต้องทำแบบนี้จะได้กินเร็ว ปกติถ้าเอาร้อน

ขึ้นมาจะให้เด็กกินเนี่ยต้องเป่าเนาะ เป่า ให้มันเย็นๆหน่อย ใช่ เป่าหน้า ค่ะ พี่เล่นลวกเสร็จปั๊บพี่
แก้วน้ำชา เลยว่ะ ครับ ทุกอย่างลงแช่แป๊บ เดียว ได้เลย แล้วแก้วนั้นน่ะคือ ใช้ ภาชนะผิดประเภทนะคะ อ่านี่แหละฮะเขาบอกคือ เทคนิคของคน มีลูกเล็ก ลูกน้อยนี่ คนลูกอ่อนลูกน้อย ไม่ค่ะ

เคครับบอกแล้วว่าโต๊ะพี่ทัวร์ลงถล่มยับ

แก้วน้ำดื่มเอาของขาวมาใส่แบบนี้ได้ยังไง
แนะนำแนะนำหลายคนแนะนำให้คุณแม่
รู้จักเรียกถ้วยแบ่งรู้จักไหม

แล้วถ้าคุณจะทำแบบนี้คุณทำไปเลย

โอ้โหแต่คอมเมนต์นี้แรงว่ะ ครับว่า
เป็นแม่เหมือนกันแต่ไม่เคยทำแบบนี้
อกจากมีลูกแล้วมารยาทก็ควรมีด้วย
โอ้โหอันนี้แรง
บางคนบอกว่าถ้าจะทำแบบนี้แนะนำให้กินอยู่ที่บ้านค่ะ

คุณผู้ชมอันนี้ก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ

ความเหมาะความสมอะไรก็ต้องคิดถึงคนอื่นเขาด้วย
พอใช้ภาชนะผิดประเภทแบบนี้แล้วคือแก้ว
เดี๋ยวก็ไปให้ลูกค้าคนอื่นดื่มน้ำอีก

ใช่ค่ะมันจะเหม็นคาวใช่